เราจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างไรไม่ให้ตื่นตระหนก
วันนี้พูดคุยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ
วันนี้ประเทศไทยก็เดินทางมาถึงจุดที่
ใช้ชีวิตลำบากมากที่สุด

จริงฮะ ลำบากเพราะว่า มันตัดสินใจยุ่งยากว่า
เรายังจะใช้ชีวิตให้เป็นปกติ ไปไหนมาไหนเป็นปกติ
หรือจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
และระมัดระวังถึงขั้นไม่กล้าออกไปไหนนี่
คือก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
คนทั่วไปส่วนใหญ่เรายังคิดว่า
เรายังไปโน่นมานี่ได้ก็ใช้ชีวิตตามปกติ
แต่ว่าพอข่าววันเสาร์อาทิตย์สองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มันกระพือออกมาทำให้คนทั่วไปหวาดภาวะกันมาก
ว่าไอ้คนที่เราจะไปเจอไปอยู่ใกล้ชิด
เขาไปเจอไปสัมผัสอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาหรือเปล่า
เพราะกลุ่มเสี่ยงขยายวงกว้างขึ้น
ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่เป็นข่าว
แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่า

คนทั่วไปทุกวันนี้ก็จะเป็นไข้ตัวร้อนเป็นหวัด

แต่ถ้าใครมาเป็นเอาช่วงนี้เนี่ย
มันจิตตกทันทีเลยครับ
ทั้งทั้งที่โดยทั่วไปกลายเป็นการเป็นไข้เป็นหวัด
ก็เป็นโรคปกติที่ที่คนเป็นกันเยอะอยู่แล้ว
ไปหาหมอกันเยอะอยู่แล้ว
ถ้าไข้ไม่สูงมากก็กินยาพักผ่อนอยู่กับบ้าน
แล้วไม่กี่วันมันก็หายไปเอง
เพราะเชื้อหวัดเนี่ยเป็นแล้วก็ต้องใช้เวลา
แต่ถ้าเป็นมากก็ไปหาหมอ
หมอก็ฉีดยาให้ยาแล้วกลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน
ก็เป็นปกติธรรมดามาอย่างนี้
แต่พอมาเป็นไข้ตัวร้อนเอาตอนนี้ เครียดเลยครับ
เพราะว่าจิตภาวะว่า เราไปติดเชื้อโควิดมาจากใครหรือเปล่า
ถึงจะบอกตัวเองว่า เราคงเป็นไข้เป็นหวัดธรรมดาเหมือนที่เคยเป็นมานั่นแหละ
แต่มันก็หยุดความคิดกังวลไม่ได้ครับ
คนที่จะสะดวกไปตรวจก็ไปตรวจ
คนที่ไม่สะดวกไปตรวจด้วยเหตุผลทางการเงินด้วยเหตุผลอะไรต่าง
ก็วิตกกันไปจนกว่าอาการไข้จะทุเลา
นี่ไงครับผมถึงบอกว่า สถานการณ์มันเดินทางมาจนถึงจุดที่ ใช้ชีวิตลำบาก
แต่ว่าถ้าดูจากผู้ที่เขาพยายามให้ข้อมูล
ผู้เชี่ยวชาญคนที่เป็นหมอ คนที่เป็นคนมีความรู้
เขาก็จะบอกเราได้ว่าตัวร้อนเป็นไข้
มีอาการแบบไหนที่เป็นสัญญาณว่า น่าจะไปตรวจติดเชื้อโควิด
ตัวร้อนเป็นไข้แบบไหนที่ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นโควิด
ข้อมูลมีเยอะนะครับแต่ว่า ผมได้ข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญได้พิสูจน์แล้วว่าข้อมูลนี้แหละถูก
เอามาเผยแพร่ให้สั้นๆก็คือว่า ถ้า ถ้า สงสัยว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า
อาการมันจะเป็นยังไงเออ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ย อาการจะคล้ายหวัด
มีอาการเจ็บคอเล็กน้อย ไม่มีไข้ไม่เหนื่อยยังคงกินอาหารและตื่นตายตามปกตินี่
นี่สามวันแรกนะ พอมาถึงวันที่สี่จะรู้สึกเจ็บคอเล็กน้อย
ร่างกายรู้สึกว่าเหมือนเมาเหล้า เสียงจะเริ่มเปลี่ยน
แล้วก็เริ่มมีอาการที่ ที่กลืนลำบากกินลำบากนิด
มีอาการปวดหัวเล็กน้อย ท้องเสียอย่างอ่อนๆนี่วันที่สี่
แล้วพอถึงวันที่ห้า มีอาการเจ็บคอและเสียงเปลี่ยน
อุณหภูมิร่างกายจะอยู่ระหว่าง สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบหก
ร่างกายอ่อนแอและรู้สึกปวดข้อต่อ

จะเริ่มมีอาการไข้เล็กน้อยมีอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด องศา

มีอาการเจ็บคอขณะกินอาหารกลืนอาหารหรือพูดคุย
จะเริ่มอ่อนเพลียมากและคลื่นไส้หายใจลำบากเป็นครั้งคราว
มีอาการปวดนิ้วท้องร่วงและอาเจียน

จะมีไข้สูงขึ้นจาก สามสิบเจ็ดจุดสี่ ถึง สามสิบเจ็ด
จะมีอาการไออย่างต่อเนื่องมีเสมหะ
และจะปวดหัวปวดตัว
อาการท้องร่วงจะแย่ลงแล้วมีอาการอาเจียน

ไข้ประมาณ สามสิบแปด หรือสูงกว่า

ทุกครั้งที่หายใจจะรู้สึกแน่นหน้าอก

อย่างต่อเนื่อง ปวดหัว ข้อต่อเริ่มใช้งานไม่ได้อ่อนแอและปวดก้น
พอมาถึงวันที่เก้า อาการยังไม่เปลี่ยนครับ
แต่ว่าจะแย่ที่สุดอาการไข้แย่ลงอาการไอแย่ลง
การหายใจลำบากติดขัดและต้องแรงมากในการหายใจ
นี่แหละครับนี่คือคนที่ติดเชื้อโควิด
ถ้าท่านไม่เป็นตามนี้ ก็แปลว่า ท่านเป็นไข้หวัดธรรมดา
ท่านเป็นไข้หวัดธรรมดา แล้วพอไปดูข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
เขาให้ข้อมูลอย่างนี้ครับ ว่า คนที่ สัญญาณอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก
ที่ไม่ใช่สัญญาณของโรคโควิดคือน้ำมูกไหล
ใครที่ปวดหัว
เป็นไข้เป็นไข้หวัดและมีน้ำมูก ไม่ใช่โควิด
เพราะโควิดจะไม่มีน้ำมูกโควิดจะไม่มีน้ำมูก
จะไอแห้งๆไม่มีน้ำมูก ทีนี้ถามว่า
ไอ้เชื้อที่มันอยู่ตามที่ต่างเนี่ย มันอยู่ได้นานแค่ไหน
คุณหมอพิเชษฐ์บัญญัติ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ท่านบอกว่าอายุไขของไวรัสโควิดเนี่ย ก็จะพบอย่างนี้ครับ
ถ้าเชื้อมันอยู่บริเวณพื้นบนโต๊ะ ลูกบิดประตู
จะมีอายุ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วก็ตาย ถ้าเชื้อมาในอากาศตั้งแต่น้ำมูก
เสมหะน้ำลายน้ำตาจะมีอายุได้ห้านาที ถ้าเชื้อมีบริเวณโต๊ะพื้นเรียบ
ก็จะมีอายุ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หากเชื้ออยู่ในน้ำจะมีอายุ สี่ วัน
ถ้าเชื้ออยู่ในตู้เย็นหรือสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิต่ำกว่าสี่องศา
โอ้อันนี้อยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ อ่าทีนี้ เขาแนะนำเรื่อง
เรื่องเงินกับธนบัตร อันนี้ก็ ก็บอกว่าทุกครั้งที่จับเงิน
ก็จะต้องล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง การจับมือโอบกอดเพื่อทักทายที่อาจจะสัมผัส
คือโดยตรงอันนี้คงหมายถึงฝรั่ง แต่วิธีการเนี้ย เราเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
เราไหว้แบบไทยๆก็งดงามไปอีกแบบหนึ่งฉะนั้นวันนี้ก็เอาอาการเหล่านี้มาเล่าให้ฟังว่า
ถ้าท่านไม่เป็นอย่างที่แปดเก้าข้อ เหมือนที่บอกมาข้างต้นเนี่ย
ก็อย่าไปตื่นตระหนกเกินเหตุนัก อ่าสุดท้ายขึ้นมาผมเรียนคุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งให้ทราบนิดหนึ่งครับว่า
ผมมีเรื่องจะขอเรียนผ่านรายการนี้เพื่อความเข้าใจตรงกันเรื่องหนึ่งก็คือ ผมไปถูกปลอมชื่อ
ปลอมหน้าไปโพสต์อยู่ในทวิตเตอร์มาหลายวันแล้วครับ
ข้อความที่โพสต์เนี่ย คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยทำให้ผมเสียหายมาก
ฉะนั้นบ่ายสองโมงวันนี้ผมก็นัดหมาย กับทางตำรวจปอทไว้ว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจปอท
เบื้องต้นเนี่ย ต้องร้อนใจหน่อยบอกไปถึงใครที่อยู่ในเล่นทวิตต้งทวิตเตอร์ถ้าเห็นชื่อผมหน้าผม
แล้วไปเที่ยวโพสต์ข้อความที่จะทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยของปลอมครับ
ของปลอมผมผมไม่มี ผมไม่มีฉะนั้นบ่ายวันนี้ก็ จะต้องไปแจ้งไปแจ้งความครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณน้ำแข็งนะครับคุณบุ๊คครับ
อาจารย์ก็โดนปลอมทวิตเตอร์เองเลยนะฮะ โอ้ยมันมันหนักมากนะคนพวกเนี้ย ครับ
และในทวิตเตอร์ส่วนใหญ่โหแสดงความคิดความเห็นหรือจะโพสต์อะไรนะ
หนักทั้งนั้นเลยนะฮะ หนักเลยครับหนักเสียหายมากเลยครับ
นี่แหละค่ะเดี๋ยวอาจารย์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็ต้องแจ้งเตือนประชาชนด้วยนะฮะการจะรับทราบข่าวสารอะไร
รวมถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดอย่างที่อาจารย์บอกแล้ว
งั้นเราจะตื่นตระหนกกันไปนะครับจะเป็นโรคที่ตามมาอีกสองโรค
จากโรคโควิด สิบเก้า ก็คือ หนึ่ง โรคแพนิค ความกังวล ความวิตกกับ สอง
เรื่องของโรคบูลลี่เพราะบางทีเราไปตีตราเขา
บางคนเขาแค่ไปตรวจร่างกายเองเขายังไม่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเลย
แต่เราก็อาจจะไปตีตราไม่กล้าใกล้ชิดเขากลัวเขารังเกียจเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ
หรือการแสดงท่าทีบางอย่างบางทีก็ทำให้คนคนนั้นที่เขาไปตรวจ
คือเขาก็รู้สึกนอยเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้ข้อมูลข่าวสารที่มันหลั่งไหลออกมานะครับ
เป็นข้อมูลที่คนนี้ก็ไปตรวจคนนั้นก็ไปตรวจสถานที่นี้ก็ปิดนะฮะ
สถานที่นู้นก็ทำความสะอาดอยู่ก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้ว
ดังนั้นคุณผู้ชมต้องรอฟังจากการแถลงของกระทรวง
บางคนอาจจะบอกว่ากระทรวงแถลงจริงหรือเปล่า
ช้าไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ต้องรอฟังนะฮะ
เขาอาจจะทำแผนที่เส้นทางของคนที่ติดเชื้อโควิด
เพื่อที่เราจะตามหาคนที่อยู่ในลายเส้นทางนั้นด้วยนะครับ